เจ้าของรถบอกว่าโอ้โหหลอนเลยค่ะพี่
ไปไปมามารถยางแบนแบบสี่ล้อเลย

ใช่บอกโอ้โหทำไมมันยางแบนพร้อมกันสี่ล้อเลยแบบนี้

นี่นะคะทีมข่าวไปตรวจสอบให้นะคะรถคันนี้
ทะเบียนสองทพลลิง
นี่ค่ะเป็นรถของนายอนุชาธรสูงเนินอายุยี่สิบสามค่ะ
จอดเอาไว้หลังวัดพุทธบูชาถนนพุทธบูชาเขตทุ่งครุนะคะ
ติดกับประตูทางออกบริเวณท่าน้ำใต้ต้นไส
แล้วก็มีสาราทรงไทยขนาดเล็กเป็นสถานที่ดูดวงอะค่ะ
แล้วแถวนั้นมันมืดมากคุณผู้ชม เหมือนกับโดนเจาะยางนั่นแหละค่ะ
มันจะมีแบบรอยอยู่สักประมาณสามเซนอะไรแบบนี้
เป็นรอยเหมือนแบบโดนเจาะเข้าไปอะนะ
แต่ไม่รู้ไงคะว่ารอยนี้มันเกิดจากอะไรเป็นฝีมือใคร
ช่วงเกิดเหตุสองทุ่มร้านค้าในวัดปิดหมดแล้วค่ะ
วันนี้เราก็ตรวจสอบให้เพิ่มนะคะ
ทีมข่าวไปพบกับนายอนุชาเจ้าของรถนะคะ
เขาก็กลัวว่าถ้าจอดที่เดิมมันอาจจะไม่ใช่แค่ยางแบนรถ

นายอนุชาบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานขับรถคันนี้ไปจอดที่หลังวัดพุทธบูชา
ก็เดินเลาะท่าน้ำไปอีกสักร้อยเมตรไปตกปลากับเพื่อน สองทุ่มครึ่งออกมาส่งแฟนเข้าห้องน้ำ
หันไปดูที่รถเอ๊ะทำไมรถมันดูต่ำเตี้ยผิดปกติ
อยู่ดีเหมือนรถโหลดเฉยเลยเข้าไปดูใกล้ใกล้ยางแบนสี่ล้อเลยค่ะ
ก็ไปถามคนแถวนั้นไม่มีใครเห็นอะไร เขาก็บอกว่าผมไม่ได้มีเรื่องขัดใจบาดหมางอะไรกับใครจริงๆนะ
แต่งงมากเลยออกมาแล้วแบบเนี่ยแบนหมดเลยสี่ล้อ อืม
แล้วก็มองดูมันเป็นเหมือนรอยมีด รอยมีดแทงครับน่าจะเป็นรอยแทง
แล้วก็แทงสี่ล้อด้วยมีคนเขาอยู่แต่เขาแบบ เขาไม่ได้มองให้อะครับ
บางทีเขาก็บอกว่า ไม่มีรถมาจอดว่าแบบมีมีคนเดินรอบบนนะไม่มี
ตอนที่ผมถามนะแล้วก็ถามถามเรื่องกล้องเรื่องอะไรมันก็ไม่มี
กล้องวงจรปิดก็ไม่มีครับแถวนั้นไม่ไม่ค่อยมีปัญหาใครครับ
แล้วในวัดมีไปอะไรกับใครไหมหรือว่ามันไม่ครับไม่มีไม่มีอะไร
ในวัดก็ไม่มีครับเพราะว่าส่วนมากจะมีคนรู้จักกันมากกว่า
เพราะคนแถวนั้นก็รู้จักผมเกือบ เกือบเยอะหลายคนครับ
ทีมข่าวก็เลยไปดูที่วัดให้นะคะจุดที่เขาจอดรถนะคะวัดพุทธบูชานะคะ
จอดรถอยู่ใต้ต้นไสขนาดใหญ่มีร้านผลไม้อยู่ตรงนั้นนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามแม่ค้าขายผลไม้นะคะป้าอู๊ดนะคะ
อู๊ดบอกว่าเนี่ยค่ะก็คนที่ก่อเหตุอาจจะเป็นพวกคนเมายา
แล้วก็ไปสร้างความก่อกวนวุ่นวายในวัดละมั้งป้าอู๊ดบอกว่า
ยังเคยโดนเลยโดนกรีดผ้าใบรองน้ำฝนจนต้องเปลี่ยนใหม่
แล้วก็โดนขโมยของที่เก็บเอาไว้ในร้านอะปกติล็อกร้านนะ
แต่มันก็งัดแงะเข้าไปขโมยของในร้านป้าเหมือนกันครับ
ก่อนเนี่ยมันทั้งงัดทั้งแงะกันเลยสารพัด แล้วร้าน
จนเอาอะไรไว้ข้างนอกไม่ได้อะเดี๋ยวนี้ถ้าไม่นั่นต้องเก็บเข้าข้างในแล้วผ้าใบป้านะโดนกรีดซะยับเยินเลยมีผีหรอกผีไม่มีหรอกในโลก
แต่แม่ค้าอีกคนในวัดบอกว่า
คนที่ไปตกปลาในวัดบ่อยอะ

ตัวเจ้าของรถเขาก็บอกว่าจอดรถจะไปตกปลาถูกไหม

คนที่เขาแบบไม่พอใจที่คนไปตกปลา

กรีดก็โดนกรีดน่ะยังเบา

เขาไอ้นั่นเขาก็เกลียดกันทั้งนั้นแหละมาตกปลาหน้า
ทานเขาห้ามตกปลาอยู่แล้วมันไม่มีสมองคิดเหรอ
แต่ผู้เสียหายบอกรถผมเนี่ย
ผมจ่ายเงินเองหมดเลยอะสี่ล้อเลยแบนเลยอะ
คือเขาจะทำผิดไม่ทำผิดก็ไปทุบรถไปไปทำอะไรเขา
ไม่ได้ฮะส่วนเรื่องผีสางเนี่ย
ก็คงไม่มีหรอกนะก็อาจจะไปโดนตะ
ปูที่ไหนมาพร้อมกันสี่เส้นก็เป็นได้หรือว่าใครจะมาทำก็ได้นะฮะ